สำนักศักยันต์อาจารย์หนึ่งเขาจัดพิธีไหว้ครูครอบครูประจำปี
และงานนี้แน่นอนไหว้ครูทั้งทีมีคนของขึ้นอีกแล้วค่ะ
ไปดูกันหน่อยบรรยากาศโอ้โหดูนะคะ

สำนักศักยันต์อาจารย์หนึ่งด่านนอกในเขตเทศบาลตำบลสำนักขาม
อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการจัดพิธีไหว้ครู

มีการนิมนต์พระเกจิสายศักยันต์นะ
แล้วก็สายเมตตามหานิยมมาร่วมทำพิธีแบบนี้ด้วย
บางคนเนี่ยเดินทางมาจากต่างประเทศ มาจากมาเลเซีย ใช่ อ่า โอ้
มาร่วมกันทำพิธีกันแน่นสำนักเลยนะคะพอจบพิธีไหว้ครูเนี่ย
ก็ถึงลำดับของการครอบเสียรพ่อแก่แบบนี้ใช่ไหมคะ
มีการครอบเสียรพ่อแก่ครอบเสียนครูลงนะหน้าทอง
หน้าผากเสริมเสน่หมตามหานิยมบางคนถึงกับมีอาการค่ะ
จู่ก็มีอาการสั่นบางคนนี่เห็นไหมไม่ได้สั่นอย่างเดียวนะ
ออกลีลาท่าทางเห็นไหมยกไม้ยกมือทั้งเต้นทั้งดิ้น
ทั้งแบบกรีดร้องออกมาร้องห่มร้องไห้ตัวสั่นก็มีช่วยกันจับเอาไว้
ไม่งั้นนะเขาบอกบางคนนี่ถึงกับวิ่งหนีตะเลิศไปเลยก็มี ครับ
แต่ก็ยังถือว่าแค่สั่นยกไม้ยกมือไม่ได้ออกอิทธิฤทธิ์อะไรหนักเท่าไหร่
อยู่ในระดับที่พระท่านสามารถควบคุมเอาไว้ได้แบบนี้เห็นไหมคะ
นี่แหละเวลาเขาจัดพิธีไหว้ครูครอบครู
มักจะมีคนที่เขามีความเชื่อว่าตัวเองลงคาถาอาคม
อย่างเช่นบางคนศักยันต์ฮนุมานศักเสือ ศักพยักษ์อะไรต่างเนี่ยเขาก็จะมีอาการที่เชื่อว่าครูที่อยู่ในร่างเนี่ยได้รับรู้
ได้ออกมาร่วมในพิธีแบบนี้เห็นไหมคะ กอดต้องรั้งไว้เลยนะ
บางคนต้องถึงกับช่วยกันจับเอาไว้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะดิ้นเดี๋ยวจะตะเลิศไปนะคะ
ก็ควบคุมเอาไว้ได้เนี่ยประพรมน้ำมนต์ลดน้ำมนต์กันไปเรียบร้อยสักพักก็สงบลงนะคะ